สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับผม
ยามเช้าแบบนี้วันศุกร์แบบนี้นะครับ
ผมจะพาไปดูเรื่องราวของเจ้าป่า
เจ้าป่าที่ว่าก็คือสิงโตนั่นแหละครับ

เชิญชมได้เลยครับ
สัญชาตญาณของสิงโตจะอยู่ในถ้ำหรือในป่า

เราต้องตระเวนตรวจตาหาเหยื่อนะครับลูกพี่
ดีแล้วน้อง เชื่อพี่ เดี๋ยวเองเดินตามพี่นะ

อ้าวอ้าวลูกพี่ฉะไหนตกไปในน้ำแบบนั้นล่ะครับ
แม่แม่สี่ตีนยังรู้พลาด

หัวเราะเถอะเอาสบายใจ
คุณผู้ชมครับสิ่งที่จะนำเสนอต่อไปนี้
คือนวัตกรรมแบบบ้านสำหรับการขึ้นลงบ้าน
เหมาะสำหรับคนแก่คนเท่าที่ขึ้นบ้านยาก
ไอเดียดีคนไทยประดิษฐ์นี่เองล่ะครับ
นี่คือลิฟต์ขึ้นลงแบบง่าย
แม่มีความสุขแล้วครับ
ได้ใช้งานเลยนะครับแบบนี้

การเดินทางด้วยจักรยานทุกวัน
ต้องปลอดภัยเป็นอันดับแรกเลยทีเดียว
ผมจึงนำจักรยานคันนี้ไปกับพ่อทุกครั้งครับ
แม่แม่คุณพ่อและคุณลูกนะครับ

ที่แท้คุณพ่อก็ห่วงลูกเอง

คุณลูกพ่วงท้ายด้วยครับ
เอาใจคนรักม้า นี่คือม้าแคระ
แต่คนไม่ได้แคละนะครับวัยนี้กำลังเจริญเติบโตเลยทีเดียว
เอาปีนเอายกขาเอาปีนเอายกขา
เมื่อไหร่จะขึ้นได้เนี่ยเนาะเนี่ยแม่แม่
เห็นแล้วเป็นห่วงจังเลย
ม้าไม่สูงเท่าไหร่นะครับความพยายามอยู่ที่ไหน

เย้เย้เย้เย้ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
ขี่เลยยาวไป
ยาฮู
ช่วงนี้สับปะรดราคาตกกิโลกรัมละหนึ่งบาท
สับปะรดที่ไหนแล้วอยากซื้ออยากอุดหนุนและอยากกิน
แต่แล้วปอกไม่เป็นครับ
ทิศเป้มีวิธีแนะนำ
เอามีดมาครับแล้วก็ปอกตามขั้นตอนแบบนี้
เปลือกเสร็จเอาตาออกค่อยบรรจงทำออกมาทำรอบ
เอาตาออกให้หมดก็หั่นแบบนี้

แหมสับปะรดสวยงามจริงๆครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ สีสันข่าวเช้าไทยรัฐนะครับนำมาบอกมาเล่ามาให้ชมกันนะครับนี่แหละครับสบายสบาย
เป้ต้องขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันวันจันทร์หน้านะครับ สวัสดีครับ